คือผมมองแบบนี้นะครับในในในสามกรอบหลักก่อนหนึ่งเนี่ย
ผมคิดว่าการที่จะปองรองได้นะครับคือฝ่ายการเมืองเอง
พวกเราเองถูกมองว่าเป็นต้นเหตุของการที่จะนำไปสู่ความขัดแย้ง
นำไปสู่ความทะเลาะเบาะแว้งนำไปสู่ความบาดหมางในสังคมมาโดยตลอด
ดังนั้นถ้าจะเริ่มต้นเนี่ยผมเองในฐานะที่อยู่ผ่านความขัดแย้งมารอบหนึ่งนะครับ
รอบล่าสุดเนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่าเอาล่ะพวกเราในฐานะที่เป็นนักการเมือง
ที่เป็นฝ่ายการเมืองก็ต้องกลับมาสำรวจตัวเองว่าเฮ้ยเราทำอะไรที่พลาดไปหรือเปล่า
แล้วก็ถอดบทเรียนนะครับเพื่อที่จะบอกว่าไม่พาตัวเองเนี่ยให้ไปเป็นชนวนของความขัดแย้ง
ไม่พาตัวเองไปเป็นต้นเหตุหนึ่งของความขัดแย้ง
เริ่มจากไหนเราทางพักภูมิใจไทยเราก็เริ่มตั้งแต่การลนลงหาเสียงนี่แหละครับ
จะเห็นว่าทางพักเนี่ยเรายืนยันมาโดยตลอดว่าเรานำเสนอนโยบาย
เรื่องของการแก้ไขปัญหาปากท้องให้กับประชาชน เราไม่พาตัวเองพาพรรคของพวกเราเนี่ย
ไปเป็นเงื่อนไขที่จะนำไปสู่ความขัดแย้งต่อไปในอนาคตนะครับ
สองก็คือสิ่งที่พวกเราอยากจะเห็นและเราเชื่อว่ามันควรที่จะต้องทำ
ถ้าอยากจะสร้างความปลองดองให้เกิดขึ้นในสังคมเราได้นะครับ
นั่นก็คือเอาเหตุการณ์ทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมาเนี่ย
อย่าไปคิดว่าเฮ้ยลืมมันไปแล้วก็มองไปถึงในอนาคตอย่างเดียว
แต่เราเชื่อว่าเราต้องให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
เอาเหตุการณ์ทั้งหมดมาถอดบทเรียน
เพื่อที่จะมาเรียนรู้ว่าเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นจากในอดีตที่ผ่านมานะครับ
และเรื่องสุดท้ายที่เป็นประเด็นที่สำคัญที่สุด

ผมอยากจะเห็นทุกฝ่ายนะครับ
เอาหลักกติกาที่เป็นธรรมที่ทุกคนรับได้นะครับ
มาใช้เพื่อที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้าด้วยกัน
ผมอาจจะมองในมุมของคนที่อายุน้อยที่สุดในเวทีตรงนี้นะครับ
เมื่อกี้นี้พี่บอกว่าไม่เลือกลุงไปเลือกตรงนู้นตรงนี้
ลองมาเลือกหลานดูบ้างนะครับผม
ก็มองว่าเฮ้ยมองแบบคนที่อายุยังน้อยอยู่นะครับ

และเราต้องสร้างความปรองดองให้มันเกิดขึ้น